พี่ขอเข้าเรื่องเลยนะ เออ เอาเลยอะเราอะเรายังไงบ้างกับข่าวที่เกิดขึ้นเราอยากจะยังไงมันลั่น หรือว่า ที่คน
อันนี้คืออันไหนนะคะ อ๋อ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆ
โดนโยงได้ไง คือ อันนี้คือโบแค่ไปเอ่
ชื่นชมในการเล่นดนตรีและร้องเพลงของพี่เขา
แค่นั้นเลยค่ะ แค่คอมเมนต์ว่าอ่าดี
ซึ่งมันไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชม

ที่เขาจับสังเกตก็คือเหมือนว่าเอ้ยเรามีการโต้ตอบกันแบบเยอะอะไรอย่างนี้
เข้าไปดูได้เลยค่ะว่าไม่เขาเรียกว่าแทบจะไม่เลย
มีแค่ เขาเรียกว่าอะไรอะคอมเมนต์เดียวอะ
แค่คอมเมนต์เดียวเท่านั้น

นั้น โดยส่วนตัวเราสนิทกับเขาแค่ไหน เอ่อไม่

ไม่สนิทก็คือเขาเป็นเพื่อนกับเพื่อนของโบ

รู้จักเขาอยู่แล้วเขาคือพีพัชระทุกคนรู้จักแค่นั้นค่ะ
สถานะตอนนี้เขาโสด ไม่ไม่ไม่มี
ไม่จีบใครแน่ๆแล้วตอนนี้อยู่เขาเรียกว่าอยู่เป็นโสดโอเคแล้วค่ะ happy แล้ว มันมันเหมือนเกิดขึ้นพอดีที่แบบพอเขามีคดีแบบเลิกกันปุ๊บแล้วเราเข้าไปพอดีเหรอครับลูก

ก็กดไลค์ปกติมันไม่ได้มีอะไร
การคอมเมนต์กันเหมือนเป็นการแบบว่า

ค่ะ ฮะ โสดสนิทนะ
แล้วมันจะมีอะไรมากกว่านั้นไหมครับหลังจากนั้นเห็นพี่พีคเคยบอกว่าเขาก็เลยส่ง direct message หาเราว่าขอโทษ มีเขา

คือเราอะไม่อยากอยู่ใน situation ที่แบบว่า

ก็มาขอโทษแค่นั้นแค่ขอโทษเลยซึ่งเราก็บอกว่าไม่เป็นไรก็คือสู้ๆแหละ หลังจากนั้น มีแบบการ ระมัดระวังในคอมเมนต์อีกไหมครับหรือว่าก็ยังคอมเมนต์ไลฟ์ปกติเหมือนเดิม คือดูเหมือนจังหวะมันก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกใหม่

อะไรเลยนะคะ ก็ยังทุกอย่างก็ยังปกติ เพราะมันไม่มีอะไร คุณผู้ชมมันไม่มีอะไร

แต่มันก็จะมีคนบอกว่าเหมือนแบบเอ้ยโบสร้างกระแสหรือเปล่า
ว่าแบบ อยู่ๆคือเขาช่วงนี้เขาเออเขามีสถานการณ์หนักอยู่
จำเป็นไหมจำเป็นต้องทำไหมอะไรแบบนั้นอะเราไม่ได้
อยากแบบว่าไปอยู่ในส่วนที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
อืม พอหลังจากนี้คือจะต้องแบบเวลาแซวยังกล้าแซวเขาอยู่ไหมอะ
แซวได้เพราะเราไม่ได้คิดอะไร

ถ้าเกิดสวยแล้วพี่พีชพี่พีชจีบหรือว่าคุยมากกว่านี้เรายังไงเอ่ย
อันนี้ไม่รู้ฮะขอขออนุญาตไม่ตอบดีกว่า เพราะว่า มันไม่น่ามีอะไรที่เป็นไปได้เลย
เพราะว่าเราก็รู้จักพี่พีชพัชระอยู่แล้วนั่นคือพีชพัชระแค่นั้นแค่นั้นเลยค่ะ
ประกาศประกาศหาตามหาตอนนี้เลยไหมล่ะ

ยังไงยังไงต้องเป็นยังไงยังไง เออไม่รู้ฮะ
แล้วแต่ว่าใครเข้ามาก็เออถ้าคุยยินดีคุยอยู่แล้ว
แล้ว นี่คือโสดมานานยังอะ โห นานอยู่นะ

แล้วนะ สักพักหนึ่งกี่เดือนหรือว่ากี่ปี กี่วัน
เออ

ไม่แต่ก็ก็โสดมาสักพักแล้วค่ะเพราะไม่ได้นับ

ทำไมถึงรู้สึกว่าความรักครั้งที่ผ่านมามันไม่ work อะ
ก็อย่างที่เคยบอกไปว่าเหมือนแบบเรื่องเวลาเรื่องหลายๆอย่างที่มันแบบไม่เข้าใจกันเงี้ย

พักดีกว่า อย่างนี้ก็ต้องหาคนใน

นานแล้วละมั้ง เขาจะได้ เข้าใจไง อื ม เหรอ ไม่

ฮะ มีคนจีบเยอะไหมเอาจริงๆ
เหมือนเขายังไม่รู้มั้งว่าเราแบบโสดอะ

แต่ตอนนี้น่าจะรู้แล้วล่ะคะถ้าใครดูก็น่าจะรู้แล้ว

เราก็บอก เราบอกอยู่แล้ว เราไม่ใช่คนปิดกั้นอะไรเออ

ตอนนี้ใครเข้ามาก็พร้อมคุยเนาะหรือว่าไง

แต่ก็ต้องดูก่อนแหละว่าใช่ไหม

ตรงเนี้ย ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ใช่ ในส่วนตัวโบโบเปิดรับคนที่เข้ามาในระดับนั้น ก็ยินดีนะคะ welcome มากๆ

เพราะว่านี่ก็ อายุก็ก็ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบ สามแล้ว ก็ยังเด็ก อยู่ก็ถือว่าแบบเออมันถือว่าเป็นโอกาสที่โอ้ ยยังยังเด็กอยู่เลยไหมล่ะ
ก็ happy แล้วนะเฉยๆอะ ถ้าเลือกได้อยากได้เลือกแบบไหนอะ เฮ้ย นึกไม่ออกเอาจริงๆตอนนี้คือไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้
ในความรู้สึกโบไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่า เฮ้ยฉัน อยากจะมีแฟนจังเลยอะอยากแบบ เนื้อตัวดิ้นอย่างเงี้ยอยากมีแฟนอย่างเงี้ยไม่ได้แบบขนาดนั้น